รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

อ้าวเสียงไปไหนล่ะ
ผมไม่ใช่ลายพินครับ ลายอะไรคะ
ไลน์แมนครับผม เป็นอะไร เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้อง
ตายใจ สั่งมาเป็นผู้ส
ตาสั่งแทนนอ บ่แม่นมาว่าแล้วก็บ่ได้ใจ
บีเอ็มจะเป็นอีกหนึ่งคนที่
ร้องคำแพงได้เพราะกว่าต้นฉบับค่ะ
ตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดี

ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อย
กว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือ
ร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในรอบที่สามยกที่เจ็ดที่ผ่านมาน้องภูสามารถเอา
ชนะใจกรรมการได้และทำให้ทีมลูกไม้หลากสี

หากชนะในยกนี้อีกครั้ง
ก็จะสามารถทำคะแนนตีเสมอได้
ทีมสลิดน้อยสามซ่า
จะรับมือเกมลุกได้อย่างไร
ต้องมาติดตามเชียร์เด็กกันต่อ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับ
แล้วก็มีคุณงามความดีติดตัวเขามา
เขามาใช้ฝีไม้ลายมือบนเวทีแห่งนี้
ก็เพื่อช่วยบ้านเกิดของพวกเขา

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
มีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการครับ
ทั้งสามท่านพร้อมอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
พี่หอยพ่อเจมส์พบแล้วก็พี่ฝนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจ
ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในยกนี้นะครับเป็นศึกลูกทุ่งอีสานอินดี้นะครับผม
ระหว่างน้องแก้มปะทะกับน้อง บี เอ็ม นะครับน้อง บี เอ็ม นะครับเลือกเพลง คำแพงของผม
มาร้องในยกนี้นะครับผมรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจมากๆเลยนะครับมีอะไรอยากจะปรึกษาพี่แซคไหมครับกับเพลงคำแพงครับ
น้อยใจตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง

หัวซา เฮ็ดต้องย้ำ

เฮ็ดดีปานใดเจ้ากะบ่หัวซา
ส่วนน้องแก้มนะครับผมเลือกเพลงมักอ้ายไหลเด้อนะครับ
โอ้โหเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ร้องยากพอสมควรนะครับ
มีอะไรอยากจะให้พี่แซคแนะนำไหมครับ
อยากให้แนะนำในเรื่องลูกเล่นในแต่ละคำค่ะ

เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ
สร้างมาเป็นผู้ชายต่างสั่งแทนนอ
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ นะ
สั่งมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งแทนน้อง เอ้ย

สำหรับยกนี้นะครับผมตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ

ยกนี้นะครับเป็นแนวเพลงที่ผมถนัดด้วยครับ

แล้วก็ติวให้กับน้องทั้งสองคนเองกับมือครับผม

วันนี้ทั้งสองคนนะครับมาในแนวเพลงเดียวกันก็คือ

เพลงอีสานเนี่ยเต้นแล้วนะมันเป็นเอกลักษณ์จริงเลย

ไม่ต้องเอาหนักๆนะครับเดี๋ยวน้องเต้นตามไม่ได้ครับผม
อืม นั่นแน่เอาเบาๆ

ครับ เวลาที่ผม เต้นนะครับ อ่า ไหนลองดู หนักๆน้องไม่ต้องเต้น

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นี่คุณกะจะเต้นข้ามจังหวัดเลยเหรอครับเนี่ย

แล้วเพลงช้าเต้นได้ไหมของภาคอีสาน

คนแก่ คนแก่ลูก

เออนี่อะไรอะคะ

โอเค

แต่ถ้าเป็นอีสานจริงนะต้องดีดหาย

ค่ะ ดูหนูค่ะ ดูหนูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
อะไรลูก นี่มันต้องอย่างนี้มันคือ

กลางเลยครับ
อ ยอมแพ้ค่ะยอมแพ้ ค่ะ อันนี้ดีดไหเหรอฮะ ดนตรีมา อุ้ยสาวไหมเหรอ สาวไหม อันนี้อะไรครับไม่ใช่ดี
อันนั้นดีดไหผมดีดหอยครับ
มันมาทางนี้เหลือเกิน

นี่เยี่ยมมากมีความสนุกสนานกันไปนะครับ

มักอ้ายหลายเด้อตอนนี้เป็นหน้าที่ของน้องแก้ม
พี่บีเอ็มประจำที่ก่อนครับลูก
หลายเด้อจากน้องแก้มครับ สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว เฮ้เฮ้ เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องสาวใจ สั่ง

น้องแล้วบังทางซ้ายแล้วมันมาแนม
สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอายกะเห็นนะ
บ่อยากปล่อยใจแต่จนวายตาย
น้องมักอ้ายหลายขอเบอร์แลกไลน์
อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้า
ยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้ว
เบาๆบอกมือบายบายคุยกันเด้อ
เฮ็ดหลายเด้อ มักอายหลายเด้อ
จิตใจน้องลายก็เลี้ยงไปชนแก้ว
จะเบียวเมาเมาให้สกายไปว่าแซว
ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็น
คู่ครอบายได้ไม่คลาดแคล้ว
โฮโอยโฮโอยโอย
อายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น
บ่อยากปล่อยใจเต้นจนวายตาย
น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปค่ะ
ยังบ่มีน้องสิจีบเอาฉันแก้วบอบอบอกมือบายบาย
คุยกันเด้อแชทไลน์เด้อมักอายหลายเด้อ
น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้า
ยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบาย
คุยกันเด้อแชทไลน์เด้อมักอายหลายเด้อ
น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปทา
ยะบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆ
กมือบายบายไว้กันเด้อ

อ มักอายหลายเด้อ
โอ้ย โอ้ย ถึกใจน้องลายก็เรียกไปชนแก้ว
จะเบียวเมาเมาจะกลายไปว่าแซว
ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองอายเดี๋ยวไม่คลาดแคล้ว

โอ้โอยโอย มักอายหลาย เด้อ ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะครับจากน้องแก้มนะครับ
แต่ยอมรับจริงนะว่าเพลงนี้คำเยอะมาก
คำเยอะแล้วร้องติดกันแบบว่าโอ้โหต้องลมดีจริงอะ

ถือว่าหนูเก่งมากเลยท้าทายจริงเลยลูก

นั่นแหละ
พี่ฝนเป็นยังไงบ้างครับ
คือเพลงนี้คำเยอะจริง

แล้วเราอาจจะแบบงับคำไม่ทันเท่านั้นเองลูก
แต่ว่าเห็นเขาร้องแล้วเขามีความสุขมาก
แล้วเขาทำได้ตามเพลงจริงนะ
เฮ็ดตาส้มตาหวานอะไรอย่างเงี้ย
เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ
สั่งมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งแทนน้อ

แต่ว่าน้องแก้มเต้นคล่อมจังหวะมากเลยอะลูก

น้องแก้มก็ต้องเต้นให้มันเข้ากับจังหวะด้วยนะลูก
แล้วมันจะแบบสมบูรณ์แบบกว่านี้นะคะ

เพลงนี้อย่างที่บอกมันมันเป็นอินดี้

เคยถามนักดนตรีนักร้องแบบมืออาชีพอย่างเช่น
ผมถามเขาเขาบอกว่าลองจับกลองกับจับตัวเบสอะ
พอเราได้ยินเบสเราได้ยินกลองเล่นเนี่ย

หรือบลูหรือว่าแจ๊สอะไรต่าง
เขาจะบอกว่าให้ฟังเบสกับกลองไว้
ครับ พอฟังเบสกับกลองไว้คำเราจะตก
แล้วก็สามารถลูกเล่นได้
จำไว้แค่นี้เองนะครับ ขอบคุณฮะ

แต่ว่าที่อยากชมแก้มเป็นพิเศษ
การสื่อความหมายด้วยภาษากายของเขา
แววตา รอยยิ้ม อืม

มันสุดแล้วในอายุขนาดนี้ เรื่องร้องเพลงต้องค่อยๆฝึกไป ครับ
ไปเรื่อยลูกยังมีเวลาอีกเนิ่นนานเหลือเกินอายุน้อยมากเลย
เสียงไม่ต้องพูดถึงไร้เดียงสาน่าฟัง
ภาษาที่ออกมาสับไม่ลงก็ลืมลืมซะ

แล้วดูว่าเวลาที่เขาลอยหน้าลอยตาเขานู่นนี่นั่น
แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วไง
ใช่ไหมถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้พาปู่ไปถึงดินแดนอีสานจริง
หนูไปแค่สระบุรีแล้วหนูวกกลับ
ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ปู่ก็รับได้
คือสรุปง่ายว่าฟังน้องแก้มร้องในวันนี้

แล้วก็หวังเช่นนั้นนะ ครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย จ้า
ผมเชื่อเลยว่าดูไปยิ้มไปแน่

โชว์ของแก้มเขาเป็นธรรมชาติมากๆเลย ไม่กดดันตัวเองอีกแล้ว
เปิดศึกยกนี้ด้วยเพลงจากน้องแก้ม
ซึ่งหลังจากที่เผยความในใจไปแล้ว
น้องแก้มก็ทิ้งทุกความกดดัน
เป้าหมายเป็นการมอบความสุขให้กับทุกคน
ช่วงหน้าน้องบีเอ็มเลือกเพลงคำแพงมาสู้
แซคคงลำบากใจว่าจะเชียร์ทีมไหนดี
มาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ
เพราะว่าเขาคือแซคแชมพู แชมพู
มันไม่อยู่เราไล่กระดาษนี้เลยเหรอ

เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ
สั่งมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งแทนน้อ
จบไปแล้วนะครับกับเพลงมักอ้ายหลายเด้อนะครับ

ร้องได้แบบเข้ากับคนอีสานหลายๆครับพี่น้องครับ
บี เอ็ม นะครับซึ่งเป็นยกที่ผมหนักใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าบีเอ็มวันนี้เลือกเพลงของผมมาร้องนะครับผม
ซึ่งผมติวเข้มหนักมากเลยนะครับ
บีเอ็มนะครับจะทำได้ดีแค่ไหนครับ

เมื่อสักครู่นี้ฟังน้องแก้มร้องไปแล้วเนาะ
ก็ได้มอบความสุขนะครับเห็นแล้วก็มีรอยยิ้มกันหมดเลย
รวมทั้งหนูด้วยแอบเห็นอยู่ดูแก้มไปแล้วก็ยิ้มไป

บ เขา
มีความหมายกับเจ้า
เจ้ามีความหมายต่ออาย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย
อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ครองฮักสองคนโลดตอนนี้
โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา
บ่สมน้องก็คือว่า
บ่แม่นมาว่าแล้วก็บ่ได้ใจนาง
วยบ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าขอ
งน้องบอกเคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล
เป็นจึงใดน้อความหัก ปานถึกกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้
ขอเสียงคำแพงหน่อยแล้ว
อ้ายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง
ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขาเขาก็เจ้าคงบ่ห่าง
นั่งจอก่ออยู่เถียงนา เบิ่งเขาย่างผ่านไป
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
งอย่างสากก็บ่อยากไกล
กเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงดึกก็ดึกจีนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
บ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล
กเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
เจ้าอยู่เด้อ คำ
แพง คำแพงจาก บี เอ็ม ครับขอบคุณครับ หนุ่มน้อยมาก
ความสามารถไม่รักบีเอ็ม

แม่เนาะเป็นยังไงครับลูก
ชายคนนี้ ไม่ไม่เคยร้องแนวนี้เลยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ ได้ยินแล้ว
ไม่ร้องแนวอื่นเลยค่ะเขาจะร้องแนวที่เขาถนัดอย่างเดียว
ก็จากรายการนี้ค่ะทำให้ได้ทำสิ่งใหม่ๆ
เราดีใจนะที่น้องนะ
ได้เห็นว่าเวทีแห่งนี้นะก็คือทำลายกำแพง

แล้วผมว่าความสามารถล้วนเลยนะ
เป็นยังไงลูกน้องแก้มร้องตามพี่เขาไปด้วยแอบเห็น
พี่บีเอ็มร้องได้ดีมากเลยค่ะ
นี่ขนาดร้องครั้งแรกก็แบบ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
อืม

ชื่นใจจังเลยครับ บี เอ็ม
เรามองเห็นเขาร้องเพลงมาโดยตลอดนะ

ได้แอบคุยนอกรอบกับเขาไปนิดนึง
บอกหนูอย่าสาดจนหมดลูกพลังมันต้องมีหยอดบ้างอะไรบ้าง
พูดแค่นั้นอะแล้วที่เขาเอามาทำอะ
มันชื่นใจไหมพี่เอ ชื่นใจ

ดนตรีมันเปลือยแล้วก็เราต้องหยอด
คือเขาก็เขาก็หยอดลงไปตามนั้นนะ
บ่ได้ใจนางวันแหลงดักกะดึกใจนางไว้บ่
แล้วพอส่วนที่เขาจะพีคเขาก็พีคขึ้นมา
นให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล นี่ลูกเพลงมันต้องร้องแบบนี้ นะครับ

ไม่รู้แหละวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
บีเอ็มจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ร้องคำแพงได้เพราะกว่าต้นฉบับค่ะ
ขอบคุณ คือ
มันเป็นความงามอีกแบบหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่คำแพงแบบกร้านโลก แบบแซค ชุมแพ แต่มันเป็นคำแพงเด็กๆได้ถ่ายทอด อื ม
ภาษาท้องถิ่นที่งดงามออกมาเป็นเพลงคำแพง ที่มันมีความงามความลงตัวชนิดที่คนลงทุนทำคำแพงตอนแรก ถ้าเจอ บี เอ็ม จะไม่มีแช็คชุมแพเกิด เพราะว่าเขาคือแซค แชมพูแชมพู
นี่มันไม่อยู่เราไล่กระดานนี้เลยเหรอ
ครับ บี เอ็ม จำปู่ไว้นะ
กรุณาแบ่งหัวใจน้อยๆ
สนใจร้องเพลงลูกทุ่งร้องเพลงอินดี้
ร้องเพลงภาษาไทย
รวมไปถึงเพลงลูกกรุงเพราะเพราะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ บี เอ็ม ได้ดึง
สิ่งที่มันเป็นรากเหง้าของตัวเรากลับมา
บีเอ็มจะเป็นเทพบุตรตัวน้อยๆ
ที่คนสูงอายุทั้งประเทศรักหนู

ขอบคุณพ่อเตงเพชรมากครับ คุณพ่อกับคุณฝนพูดกับแซกเกินไป อ๋อ
คือจริง ๆ แล้วผมขอแค่ว่า
ซื้อเพลงของแซคเพลงนี้ จ้ะ

แล้วอย่าให้แซคได้ร้องเพลงนี้เลย
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่น้องทำด้วยภาษา
ด้วยด้วยโน้ตด้วยอะไรได้ดีเหลือเกิน
นิดเดียวนะเหมือนแบบดนตรีมันมา
ดนตรีมันส่ง ใส่เต็มคือมันเฮ้ย
เลยเลย เสียงที่ เพราะ ไปนิดเดียว นิด นึง นิดนึงนิด

แต่มันมีหลายวิธีที่จะสู้ดนตรีให้ได้
ถ้าตรงนั้นนะลดลงมาอีกนิดนะมันจะเพราะสุดๆครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยครับ

ส่งแล้วที่มีติวเตอร์เป็นเจ้าของเพลงอย่างพี่แซกอะครับ
คุณกรรมการค่ะ หนูรู้ค่ะว่าหนักใจ
แต่แบ่งใจให้แก้มได้ชนะสักยกหนึ่งนะคะ
คะ ขอลงนะครับ
น้องบีเอ็มได้เคล็ดลับการร้องเพลงคำแพงนี้มาจาก

งานนี้น้องบีเอ็มจึงทำได้ดีถูกใจพี่แซคมาก
แต่ไม่รู้จะถูกใจกรรมการหรือไม่
ช่วงหน้ารู้ผลครับ
มีแต่คนชมลูกว่าลูกเป็นต้นฉบับที่ดีมากลูก
แต่ถือว่าเขาเป็นครูที่ดีนะ
เขาสอนพี่เอ็มได้ดีร้องได้ดีกว่าเขาอะ จริงจริงจริงจริง เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้อง
ใจ สั่งมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งแทน

ขอเชิญเด็กทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ

มีแต่คนชมลูกว่าลูกเป็นต้นฉบับที่ดีมากลูก
แต่ถือว่าเขาเป็นครูที่ดีนะ เออใช่
เขาสอนบีเอ็มได้ดีร้องได้ดีกว่าเขาอะ

พี่แซคไม่มีอะไรให้กำลังใจน้องแล้วมีไหมมี
ก็ที่ผมสอนน้องเพียงเล็กน้อยอย่างน้อย

ผมก็ถือว่าวันนี้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตผมแล้วครับผม
ถือว่าน้องทั้งสองคนทำได้ดีครับผมสุดยอดครับ

สะสมอยู่ที่สิบหกคะแนนส่วนอีกหนึ่งทีมลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสี่คะแนน
ถ้ามีกรรมการท่านหนึ่งท่านใดใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
นั่นหมายถึงว่าคะแนนก็จะยกกำลังเป็นสี่คะแนนทันทีนะครับ
และทีมที่ชนะในยกที่แปดนี้คือทีม
มันลุ้นกันนะครับว่า จะมีการใช้สิทธิ์

ยกที่แปด
ทีมที่ชนะ คือทีม คือ
ลูกไม้หลากสีเป็นฝ่ายชนะครับ
แนนสะสมของทั้งสองทีมนะครับ
สลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
ลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
คะแนนสะสมเนี่ยเหลืออีกเพียงหนึ่งยกเท่านั้น
แล้วก็เหลือเพียงอีกหนึ่งคู่เท่านั้น
ต้องมาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ใครที่จะสามารถคว้าใจคณะกรรมการไปได้จะมีคะแนนสะ
ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดเขาในร้องได้ยกกำลังซ่ายกหน้าครับ น้องบีเอ็มครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีใจและภูมิใจมากเลยครับ
ที่สามารถทำคะแนนตีเสมอให้ทีมลูกไม้หลากสีได้สำเร็จครับ
และผมมาขอขอบคุณพี่แซคด้วยนะครับ ที่ช่วยติวผมทำให้ผมชนะในรอบนี้
ผมนี่ครับต้องขอบคุณน้องบีเอ็มนะครับที่นำเพลงของผมมาร้อง
แล้วก็ประสบความสำเร็จต้องขอบคุณน้องบีเอ็มมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องแก้มกันบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของหนูนะคะ คือ
ทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และหนูก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ
ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ
นี่แหละครับเขาว่าความพ่ายแพ้จะทำให้คนแข็งแกร่งขึ้น
และคนที่ไม่เคยแพ้จะไม่เห็นค่าของความสำเร็จเลยนะครับ
และพี่แซคก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ทั้งสองคนนะครับ

และพบกับความสนุกแบบนี้ได้ในร้อง
กางเกงเลย พรุ่งนี้

มานะ เข้ามา

ชาดำโคตรมีเสน่ห์เหรอ คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์
ทั้งชาดำและข้าวปุ้นเขาใกล้เคียงกันมาก
บอกได้เลยว่าเขาคลองแชมป์คู่กัน